โศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีชี้แจงเรื่องนี้บอกว่า

เขาบอกว่าเนี่ยลักไก่ นะครับอืม
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพลเอกอนุพงศ์เผาจินดา
เปิดเผยนะครับว่าระเบียบการแก้ไขไม่ได้ยุติ
โอ้โหไม่ยุติแต่ท่านครับประกาศในราชกิจจานุเบกษาเขาก็ขนลุกกันทั้งประเทศแล้ว
คนทั้งทั้งคนแก่แล้วที่เคยได้กับคนที่กำลังจะแก่กำลังจะหกสิบเนี่ยนะครับ
คือเปิดเผยกรณีระเบียบแก้ไข
หลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
ที่มีการกำหนดว่าคนที่จะได้เบี้ยสูงอายุ
จะต้องมีรายได้ไม่พอยังชีพเท่านั้น

จริงแล้วเป็นเรื่องของกระทรวงพัฒนาสังคมและ
มั่นคงของมนุษย์หรือพมที่เป็นเจ้าของเรื่อง
โดยมีคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติ
เป็นผู้พิจารณาในเรื่องนี้ตามหลักเกณฑ์
แต่งบประมาณส่วนนี้นำมาให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
เป็นผู้ชายจึงมาเกี่ยวข้องกับกระทรวงมหาดไทย

นู่นเรื่องของพมเขาแต่ผมเป็นคนจ่ายตังค์
เพราะว่าดูแลท้องถิ่นอ่านี่ผมแปลให้
แต่เคยมีปัญหาเมื่อสองสามปีที่ผ่านมาไง
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็จ่ายเงินตามปกติ
ให้ผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปที่ลงทะเบียนแล้ว
แต่มันเกิดประเด็นว่ากรมบัญชีกลางนั่นน่ะ

กองบัญชีกลางเนี่ยมาทักมาท้วงไง ว่าคนที่มีรายได้ส่วนอื่นจากรัฐ
จะรับอีกไม่ได้นะนะครับในช่วงนั้นก็มีการแก้ปัญหากัน
ฉะนั้นคณะกรรมการผู้สูงอายุโอ้โหเผือกร้อนถึงท่านนะ

จึงต้องมากำหนดกฎเกณฑ์ใหม่ให้ชัดเจน
ส่วนที่โซเชียลมีเดียลงประเด็นดราม่า
จะต้องพิสูจน์ความจนกันด้วยหรือเนี่ยนะครับ
ป๊อกชี้แจงบอกว่ามันก็มีวิธีคิดได้หลายแบบ
แล้วก็ย้อนถามอะย้อนถามนักข่าว ถ้าคนอย่างผมได้ด้วยเนี่ย
คุณว่ายุติธรรมหรือไม่ ตอบดิไม่มีใครตอบไหม
ไม่ตอบไม่ตอบคนอย่างผมหมายถึงมธหนึ่งเนี่ย
ยุติธรรมไหมผมเป็นข้าราชการเกษียณแล้วมีบำนาน
คุณคิดว่าผมควรได้ไหมผมบำนานหกหมื่นกว่าบาท
คุณคิดว่าผมควรได้ไหมนะครับ
ก็ตอบเลยว่าไม่ควรเพราะท่านเป็นข้าราชการบำนาน
แต่ผู้สูงอายุที่เกษียณอายุราชการจากการทำงานต่างเนี่ย
แล้วไม่มีบำนานควรได้ไหม
เออถ้าอยู่ถ้าผมอยู่ผมจะถามท่านมธหนึ่งแบบนี้
นี่แหละครับคนแบบใดควรได้คนแบบใดไม่ควรได้
ก็ย้ำว่าเป็นเรื่องที่คณะกรรมการผู้สูงอายุเป็นคนกำหนด
ป๊อกยังชี้แจงต่อบอกว่าขณะนี้หลักเกณฑ์ยังไม่ยุติ
คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติต้องไปหาเรื่องกันก่อนว่าจะต้องจ่ายอย่างไร
เพราะถ้าจ่ายไปแล้วเรียกคืนก็จะวุ่นอีกไงวุ่นอีกไง
ถ้าบอกจ่ายหมดทุกคนหมายความว่าผมได้ด้วย
แล้วถึงวันนั้นคุณจะมาด่าผมอีกนะครับ
คนอย่างผมไม่ควรจะได้อ่าถ้าอย่างนี้เถียงกันตาย

คุณผู้ชมว่ายังไง ค่ะ คือคนสูงอายุมีหลายแบบครับสูง
อายุแล้วเกษียณเกษียณแล้วมีบำนานอันนี้ควรได้ไหม
ถ้าถามผมไม่ควรได้เพราะคุณได้อย่างอื่นจากรัฐแล้ว
แต่คนสูงอายุทั่วไปอะเบิร์ตอะเบิร์ตทำงานขยันเกือบตายอะนะ
แล้วพอแก่แล้วเนี่ยเบิร์ตเสียภาษีมาตลอดภาษีมาตลอดเนี่ยนะครับ
ปีหนึ่งหลายตังค์เนี่ยพอแก่แล้วอายุหกสิบบอก
อ่าพอจะมีกินนะเบิร์ตไม่ต้องเอาก็แล้วกัน
ผมว่าคุณผู้ชมที่จะตกอยู่ในสภาวะแบบผมเนี่ยนะอีกเยอะ

ก็นี่แหละเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นคำถามไง
ลักไก่เหรอลักไก่หรือเปล่า
ไม่ได้ลักไก่มันเกี่ยวกับงบประมาณ
เรื่องนี้ทางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็มีการออกมาชี้แจงเรื่องนี้คุณรัชดาธนาดิเรกค่ะ
ชี้แจงเรื่องนี้เอาไว้บอกว่าอย่ามองนะว่า
ไอ้ที่บอกเนี่ยมันเป็นการลักไก่มาปรับกงปรับเกณฑ์ต่าง
ไม่ใช่ รัฐบาลไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมาลักไก่ค่ะ
ให้ความสำคัญกับประชาชนทุกกลุ่ม

เพราะว่าผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
คุณผู้ชมประเทศไทยของเราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ
งบที่ตั้งเอาไว้เนี่ยห้าหมื่นล้านต่อปี
เพิ่มมาเป็น แปดหมื่น ล้าน จะแตะ เก้าหมื่น ล้าน

ถ้าเกิดว่าลดการจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุที่มีรายได้สูงได้เนี่ยนะ
จะเป็นการพุ่งเป้าช่วยเหลือไปยังกลุ่มคนที่เขาเดือดร้อน
นี่แหละจะเป็นการสร้างความยั่งยืนทางการคลังระยะยาว
ทีนี้ทางด้านคุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยนะคะ
ก็บอกบอกว่าเอ่อเรื่องนี้สะท้อนปัญหานะ
รัฐบาลหาเงินไม่ได้ใช้เงินไม่เป็นมาตัด เบี้ยผู้ อืม
มาตัดผู้รับเบี้ยเนี่ยยังลดทอนคุณค่าความเป็นมนุษย์ด้วย
ต้องไปยืนยันว่าถ้าเกิดว่าฉันเป็นคนจน
ฉันอยากได้เงินหกสิบได้หกร้อยเจ็ดสิบได้เจ็ดร้อยอะไรเลยนะ

ใช่ไงงั้นรัฐบาลต้องเลิกทำให้คนไทยกลายเป็นคนอนาถานะ
หยุดรัฐสงเคราะห์ไทยสร้างไทยเอง
พร้อมกับเครือข่ายบำนานประชาชนกว่า สามล้านสองแสนคน
จะคัดค้านเรื่องนี้อย่างเต็มที่
นะคะ อย่างนั้นต้องถามแล้วล่ะถามถามไปที่วิธีต้นคิดน่ะ
ทางพมตั้งต้นว่าเป็นอะไร
พมตั้งต้นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
เป็นรัฐสวัสดิการหรือเป็นรัฐสงเคราะห์

ใช่ และสวัสดิการคือคุณต้องทำให้เขาตามสิทธิตามรัฐธรรมนูล

คุณยากไร้อะยากไร้เอาไปรัฐช่วย

ขึ้นอยู่ว่าต้นคิดมาจากไหน

เราส่งภาษีไปให้คลัง ให้ไปบริหารจัดการบริหารประเทศไป ค่ะ
แต่ณวันหนึ่งเมื่อเราไม่มีความสามารถในการหารายได้แล้ว
หรือว่าเราใช้จ่ายไม่พอเนี่ยรัฐจะดูแลเราไหม
เรื่องของผู้สูงอายุมันเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
งบที่เคยใช้ ห้าหมื่น ล้านนะครับเป็น แปดหมื่น ล้าน
นี้เหรอครับ ผมขอถามดัง โอ้โห บางคนก็เสนอว่าหรือต้องเกลี่ยงบจากส่วน
ก็มีคนพูดว่า เออไปซื้อไอ้ซื้อไอ้นั่นน่ะไม่ได้ใช้อะนะหรือว่าอีกไม่รู้เมื่อไหร่จะได้ใช้อะไม่ซื้อได้ไหม ที่เคยไปซื้อ
ทำไมล่ะไอ้เกี่ยวกับชีวิตคนและความปลอดภัยน่ะมันมันคิดยากให้ยากระเบียบเยอะหลักเกณฑ์แยะ